ในฐานะที่ตัวเองเป็นคนที่เคยร่วมงานกับมันมาก่อน

คือเริ่มจากเขามาเป็นนักข่าวเหมือนแองจี้อย่างนี้แหละ

ขึ้นมานั่งจัดรายการจนวันหนึ่งนางก็เป็นพิธีกรนะ
ดับมาเรื่อย เก้าปีเต็ม

เขาก็ออกเนื่องจากมีการปรับเปลี่ยนในบริษัทนิดหน่อย

อะไรตามกระแสข่าวออกไปแต่คือผู้ใหญ่ให้โอกาสเราไปโต
พอดีเป็นช่วงเวลาที่ตัวเองทำงานมาเก้าปี

จะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วทุกปีนี้ถูกต้องไหมฮะ

ปีนี้มันก็มีความรู้สึกส่วนตัวนิดหน่อยเท่านั้นเอง
พอดีว่าพี่ปอเขาจัดด้วยกันกับแชร์แต่เช้าเนี่ย

ก็เลยรู้สึกผูกพันกันเพราะจัดกับเขามาเจ็ดปี
ก็เลยว่าเออเราพักก่อนดีกว่า

เขาก็เลยแบบว่าขอเบรกเบรกสักปีสองปี

เออฉันเป็นมดดำฉันยังต้องตื่นตีห้ากว่าอยู่เลยอะ